ท่านผู้ชมครับ สิบหก พฤษภาคมนี้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลยืนยันครับว่าไม่เลื่อนแล้ว

ยังไงออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลแน่นะครับ
และในช่วงเวลานี้เริ่มมีการปลดล็อกผ่อนคลายผ่อนปลนมาตรการบางสิ่งบางอย่างนะครับ
คึกคักต่างมันก็มีเพิ่มขึ้นตามลำดับ
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับบรรยากาศความคึกคักนะครับ
ในสถานที่ก่อนจะถึงวันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลจะประกาศผล สิบหก พฤษภาคมนี้นะครับ
เราไปสำรวจที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณนะฮะ
อยู่ที่ตำบลโพแตงอำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
วันนี้ก็มีคนมาหนาแน่นขึ้นกว่าช่วงก่อนหน้านี้ที่แบบเงียบเหงาไปเลยนะ
ก่อนหน้านี้เงียบเหงาไปเลยนะครับวันนี้มีคนมานะครับพอสมควรทีเดียวนะครับ
เพราะว่าได้เปิดอาสมกันแล้วนะครับมีพิธีถวายสักการะเทพเทวดาเพื่อความเป็นสุริมงคลด้วย
แต่ว่าในสถานที่นี่เขาก็ใช้วิธีการในการตรวจสอบบุคคลที่จะเดินทางเข้ามาอย่างเข้มงวดนะครับ
มีการตรวจวัดอุณหภูมิที่จุดคัดกรองก่อนนะครับผู้ที่เข้ามาต้องล้างมือทำความสะอาดนะครับ
ด้วยแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็มีการสวมหน้ากากอนามัยแบบนี้นะฮะที่จะเข้ามานะครับ
ผู้ที่เดินทางมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่เนี่ยนะครับเขาก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพบูชาอยู่หลายอย่าง
อย่างปู่ฤษีพรหมเมษ ที่สูงสามสิบสี่เมตรนะฮะมีกุมารเจ้าสัวเฮงนะอ่า
บางคนก็เอาประทัดน้ำแดงปลาตะเพียนนะของเล่นนะดอกมงดอกไม้มากราบไหว้บูชา
ก็มาหาตัวลงตัวเลขตามความเชื่ออะไรก็ว่ากันไป
ขอโชคขอลาบ แต่เขาก็เว้นระยะห่างนี่ไงเวลา นั่งค่ะ ขอโชคขอลาบกันไป เห็นไหม
ทาง อาสมฤษีเนรนี่เขาก็จัดเก้าอี้ไว้ให้แบบเว้นระยะนะครับ
คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
วันนี้ไปที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณที่พระนครศรียุธยานะครับ
ก็ได้ไปคุยกับอาจารย์ฤษีเนรนะครับ
บอกว่าที่นี่ก็เงียบเหงามาเกือบสองเดือน
ในช่วงโควิดสิบเก้าตอนนี้ก็คนก็มาเยอะมากขึ้นนะครับ
หลังจากที่รัฐบาลปลดล็อกระเบียบข้อบังคับหลายอย่าง
แล้วจะมีการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล สิบหก พฤษภาคมนี้ด้วยนะครับ

บรรดาผู้ที่เขาต้องการโชคลาภเลขเด็ดเขาก็มากันนะครับ
คาดว่าในสองสามวันหน้านี้ก็น่าจะคึกคักมากขึ้นนะครับ
ยิ่งใกล้วันสิบหกพฤษภาคมเท่าไหร่ก็คงจะคึกคักมากขึ้นเท่านั้น
กติเนี่ยคนจะเดินทางกันมาวันละหลายหลายพันคน ซึ่งแต่ณโอกาสตอนนี้ คนก็ยังไม่ได้ได้ถึงขนาดนั้น อาจจะมีประปรายไปร้อยคนห้าสิบคนสองร้อยคนประมาณนั้น แต่สำคัญคือมาดูอ่างน้ำมนต์ ถ้าถ้าอาสมฤาษีเนรก็จะต้องรู้
หรือถ้าดูหลายคนก็คือต้องให้มีระยะระยะห่าง
อะไรอย่างนี้นะนี่ก็คือเป็นมาตรการในช่วงนี้
บอกว่ามากราบไหว้ขอโชคลาภจากองค์พ่อปู่ฤษีพรหมเมษนะครับ

ก็มากราบไหว้องค์กุมารเฮงแล้วเคยเสี่ยงเซ็มซี
ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวมาเมื่อสิบหกมีนาคม
วันนี้ก็เลยต้องมาแก้บนเอาน้ำแดงเอาพวงมาลัยมาแก้บน
แล้วก็มาขอโชคลาภเพิ่มอะไรแบบนี้นะครับ
เราก็ไม่รู้ว่าเขาได้เลขอะไร

บอกว่ามาที่นี่ห้าครั้งแล้วนะครับ
แล้วก็เคยโชคดีถูกรางวัลสองครั้ง
โดยการไปดูตัวเลขในอ่างน้ำมนต์นะครับ
เธอก็จะใช้วิธีการดูตัวเลขจากเลขที่ลอยอยู่ติดติดกันบนอ่างน้ำมนต์นะ
ก็มีน้ำตาเทียนอะไรพวกนี้นะครับ
นี่ก็มาไหว้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นี่ไงอ่างน้ำมนต์โอ้มันชัดขนาดนี้เลยเหรอคะ
ใช่ฮะหอยสังอันเบอร์เลอร์เลยเห็นไหม
ไม่ใช่สิ ไม่ใช่หอยสังสิ
คุณเข็มมาสอนดูอะไร อืมแม่
อันนี้ครับก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล ค่ะ
ก็จะมาบอกแค่นี้แหละว่าสิบหกพฤษภาคมนี้สลากกินแบ่งรัฐบาลไม่เลื่อนนะฮะ